คุณผู้ชมค่ะไปต่อละกันไปส่งกำลังใจ
วันก่อนภรรยาคนสวยคุณก้อยรัชวิน
เขาลงรูปนี้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศที่แบบก็นิมนต์พระท่าน
มาทำบุญถวายสังฆทานในห้องพักนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ก้อยเนี่ยก็เขียนเล่าว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้ว

โดยพี่ตูนนะคะยังใจดี
ส่งอาหารชุดใหญ่มาให้พี่พยาบาล
ได้ทานกันแบบว่าเต็มอิ่มอิ่มกันทั้งวอร์ดเลยค่ะ
ซึ่งคุณก้อยนะก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย
ที่ดูแลพี่ตูนดีมากๆ แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าเวลาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ทุกคนน่ะใส่แมสตลอดเลยนะคะ ขออนุญาตถอดเฉพาะตอนที่ถ่ายรูปเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็ชี้
แจงไว้ก่อนนะเพราะว่าอะไรกลัวดราม่านั่นเอง
หลังจากนั้นค่ะก้อยก็โพสต์อีกภาพหนึ่งค่ะ
เป็นภาพที่ทีมแพทย์มาตรวจวินิจฉัย

วันนี้เป็นวันที่คุณหมอมาตรวจค่ะ

ซึ่งทีมคุณหมอก็จะอธิบายอาการที่เกิด
จากการรองรองหมอนกระดูกทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกทับเส้น
จนทำให้นิ้วซ้ายของพี่ตูนนั้นอ่อนแรงค่ะ
ก้อยบอกว่าคุณหมอมานั่งเล็กเชอร์ให้อย่างละเอียดเลยนะ

แล้วก็ได้อธิบายให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
โดยทุกวันนะคะพี่ตูนจะทดสอบแรงที่มือว่าดีขึ้นด้วย
การจับกีตาร์คอร์ด C แล้วก็ คอร์ดเอ่อ A M ใช่ A minor อ๋อA minor ค่ะ
ผลปรากฏว่าวันนี้ค่ะกดขอได้แล้วนะคะโดยสิ่งแรกที่พี่ตูนถาม
หมอก็คือผมจะหายทันคอนเสิร์ตในอีกสองเดือนข้างหน้าไหมครับ
ยังห่วงงาน ซึ่งก้อยก็รู้ได้ทันทีนะคะ ยังไงบ้าง
ว่าสิ่งที่พี่ตูนนั้นเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องงาน
พี่ตูนอยากหายไวค่ะเพื่อกลับไปร้องเพลงให้ทุกคนฟัง
ตอนท้ายนะก็ยังบอกด้วยว่าถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีใครที่ให้คำตอบได้
พี่ตูนจะหายทันหรือเปล่าแต่ว่าแนวโน้มก็ดีขึ้นเรื่อยค่ะ
พี่ตูนนั้นเนี่ยเริ่มจับคอร์ดที่ยากขึ้นได้แล้ว แล้วก็อีกไม่นานนะคะคงกลับบ้านได้แล้ว
เขียนไว้ว่าส่งใจมาช่วยพี่ตูนกันนะคะ
พร้อมขอบคุณทีมแพทย์ที่มานั่งตอบคำถามเจ้าหนูจำไมค์อย่างเธอ
ข้อความนะคะอาจจะยาวสักนิดแต่เชื่อว่าถ้าอ่านจบแฟนๆคงดีใจ
อาการพี่ตูนนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยนะคะ
และทั้งสองโพสต์ของก้อยค่ะก็มีเพื่อนดาราเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย
รวมไปถึงนี่เลยค่ะพี่ปามี่ค่ะ
ส่งรูปหัวใจให้ก้อยด้วยนะคะก็เข้าไปขอบคุณ
พร้อมกับบอกว่าขอบคุณต้นบอนไซที่พี่มี่ส่งมาให้พี่ตูนได้รับแล้ว

อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการห่วงใยกันนะคะระหว่างเพื่อนศิลปิน

ภรรยาเขา ดูแลอย่าง ดี ไปเฝ้าข้างเตียง ดูแลอย่างดี แต่ก็เป็น กำลังใจใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว